แรงความเร็วอีกคันนึงละกันค่ะกระบะ
เอาจริงนะพอดิฉันขับรถบนท้องถนนแล้วเห็นแบบเร่งเครื่องมาดัง
จะหลบทางให้ก่อนเลยไม่อยากเกิดปัญหา
เหมือนกับรถเบนส์คันนี้เหมือนกันเขาพยายามหลบให้แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเบนซ์เนี่ย
โดนชนเสียหลักพุ่งลงข้างทางไปเลยค่ะ
ส่วนกระบะคันนั้นไปไหนเดี๋ยวดูในคลิปนี้ค่ะ

กรีดร้องแล้วพุ่งลงข้างทางไปเลย
ส่วนเมื่อกี้คุณเห็นกระบะขาวใช่ไหม

แล้วเห็นไหมไอ้คราบเป็นเหมือนเลือดเหรอเป็นน้ำเหรอ

อันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นเป็นไมโลปั่นที่แบบซื้อมา

โอ้คุณแต่ว่าอยู่รถเบ้นสีดำคันนี้ซวยเลย

เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะ

ฝั่งตรงข้ามกับสพจหของโคราช

หลังจากนั้นเนี่ยกระบะติดต่อมานะ
มามอบตัวบ่ายสองของวันต่อมา
บอกแบบนี้บอกว่าเป็นทหาร
ก็ถามสิว่าอ้าวแล้วคุณจะหนีทำไม
คุณพุ่งชนคนอื่นเขาทำไมคุณไม่ลงมาดู

ตอนนั้นเธอขับมารถเธอพยายามหลบ

แต่กระบะขาวยังขับมาชนรถของเธอ
เธอไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วมันเห็นเลยอะ
จังหวะช่วงที่เกิดเหตุนี่นี่ดูกล้องวงจรปิดค่ะ
จังหวะนั้นเธอหลบให้แล้วจริง

จังหวะนี้เห็นไหมจังหวะนี้หลบให้แล้วนะ

ใช่สิเจ้าของรถเบ้นบอกว่าภาวะเลยค่ะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้นอนไม่หลับเลย
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิต
ถ้าวันนั้นมันมีความสูญเสียมาของคนขับกระบะที่ประมาท
ลูกเธอครอบครัวเธอจะอยู่ยังไง
นี่โชคดีนะที่อย่างน้อยเธอปลอดภัย
แต่เธอก็ปรึกษาทนายค่ะจะสู้เต็มที่
เดี๋ยวต้องให้ประกันประเมินค่าใช้จ่ายส่วนรถของเธอก่อน
แล้วก็เช็คดูว่ารถคู่กรณีเป็นยังไง
ปรากฏรถคู่กรณีไม่มีประกัน

คุณดูข้างหลังสิเนี่ยมันฉีกมันยับแบบนี้เลยอะ

เบ้นว่าแข็งแล้วนะรถเขาแข็งนะ

แรงมากแล้วคุณค่าซ่อมเบนท์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ

แนะนำว่าอย่างนี้ต้องฟ้องให้ถึงที่สุดเลย
ไม่รู้ว่าที่กระบะหนีไปวันแรกไม่ยอมหยุดช่วย

นะฮะทำคนอื่นเขาซวยไปด้วยนะคุณนะ